หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้คุณเขมสอนก็รายงานความคืบหน้าไปแล้ว

คราวนี้ทั้งห้าคนมาดูรายละเอียดไส้ในกันหน่อย
ว่าแต่ละคนมีพฤติกรรมพฤติการยังไงบ้าง
เริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมผู้ต้องหา ห้า คนเนี่ยแยกเป็นแม่เล้าได้ สี่ คน
ก็คือปัธมพรอิ่นแก้วหรือว่าอึ่ง
พฤติกรรมก็คือจะนำเหยื่อซึ่งเป็นเด็กหญิงอายุ สิบหก ปี
ไปขายบริการให้กับพ่อค้าคนหนึ่งในอำเภอแม่ห้องศร
ซึ่งตำรวจจะขยายผลต่อไปยังผู้ซื้อบริการ
ในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ห้องศรนะครับ
ส่วนแม่เล้าคนที่สองก็คือขวัญฤทัยเริกอุดมหรือตั๊ก
มีพฤติกรรมก็คือจะนำเหยื่ออายุ สิบหก ปี
ไปขายบริการให้กับตำรวจยศพันธ์ตำรวจโทที่บ้านพักข้าราชการ
ซึ่งห่างจาก สถานีตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่ถึง ห้าร้อย เมตรนะครับ
แล้วก็นำไปขายบริการให้กับตำรวจยศดาบตำรวจที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งอีกด้วย
คราวนี้มาดูกันต่อแม่เล้าคนที่สามคือกรยาวุฒิคุณหรือว่าจอย
เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยในตลาดแม่ห้องศร
มีพฤติกรรมนัดรับส่งเหยื่ออายุ สิบหก ปีไปขายบริการที่ร้านเสริมสวย
แล้วก็จะหักเงินส่วนแบ่งค่าบริการที่หน้าร้านทันทีนะครับ
แม่เล้าคนที่สี่ครับ คือกนกวันรัตนภักดีหรือว่าม่อม
ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยพบว่ามีความสัมพันธ์ชู้สาวกับนายตำรวจระดับสูงของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
มีพฤติกรรมส่งเหยื่ออายุ สิบหก ปีไปตระเวนขายบริการให้กับตำรวจที่บ้านพักข้าราชการเลยนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาคนที่ห้าเป็นนางนกต่อ
นกต่อรายนี้ชื่อว่ามงคลเกียรติภักดีหรือแป๊ะ
เป็นข้าราชการแขวงการทางมีพฤติกรรมติดต่อไปยังแม่เล้าเมปิยวันสุขมา
ที่โดนจับไปก่อนหน้านี้นะครับให้นำเหยื่ออายุ สิบเก้า แล้วก็ สิบหก ปีนั้นไปส่งขายบริการให้กับข้าราชการแขวงการทางอีก สอง คน
ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลต่อไปยังผู้ซื้อบริการ
ทั้งหมดนี้ถูกดำเนินการในฐานความผิด หนึ่ง ร่วมกันค้ามนุษย์เพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางไม่ชอบ
จากการค้าประเวณีไม่ว่าบุคคลนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม สอง สมคบโดยตกลงกันตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์
และผู้ที่สมคบกันกระทำความผิดคนใดคนหนึ่งได้ลงมือกระทำความผิดตามที่ได้สมคบกัน
สนองความใคร่ของผู้อื่นเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือพาไปซึ่งการอนาจารเพื่อหญิงแม้บุคคลนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ร่วมกันเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือพาไป
เพื่อบุคคลนั้นกระทำการค้าประเวณีแม้จะยินยอมก็ตาม
และไม่ว่าการกระทำต่างอันประกอบเป็นความผิด
จะได้กระทำภายในหรือภายนอกราชอาณาจักร ห้า ครับ
ร่วมกันพรากผู้เยาว์ไปจากปีดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
โดยกระทำเพื่อกำไรหรือเพื่ออนาจารย์โดยผู้เยาว์ไม่ได้เต็มใจไปด้วย
นี้เป็นการกระทำแก่บุคคลอายุเกิน สิบห้า ปี แต่ไม่ถึง สิบแปด ปี
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ขณะที่ตำรวจก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่มีนะครับ
วันนี้ตลอดทั้งวันนะครับตำรวจก็จะสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมด
แล้วก็จะขยายผลไปยังผู้ที่มีความเกี่ยวข้องด้วย
จากนี้ไปจะนำตัวไปฝากขังที่สถานีตำรวจภูทรแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
และจะถูกควบคุมตัวไปพบกับพันธุ์ตำรวจเอก

พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ